ต่อกันเรื่องนี้ที่ขอนแก่นเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
ไปเห็นเอ๊ะทำไมมีตำรวจมาด้อมมองอยู่ท้ายรถเขา
จะยัดข้อหาเขาหรือเปล่าจะยัดของเขาหรือเปล่า
เขาเลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่เรื่องมันเกิดแบบนี้ตำรวจเขาบุกไปถึงบ้าน
เพื่อขอชี้แจงว่าทำไมต้องไปทำแบบนั้น
คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ก่อนว่าตำรวจไปทำอะไรนะฮะ
ภาพวงจรปิดมาแล้วรถตำรวจถอยเข้ามาถอยเข้ามา
อำเภอพลที่จังหวัดขอนแก่นนะแล้วมาเที่ยงคืนครึ่ง
ของเมื่อวานนะครับเป็นกระบาดตำรวจตาโร่นะฮะ
มาจอดแล้วก็มีผู้ชายก็เป็นตำรวจคล้ายกับนอกครึ่งท่อนครึ่งท่อนนะ
เปิดประตูลงมาจากรถตำรวจแล้วก็ไปด้อมมองอยู่ท้ายรถเก่งของเจ้าของบ้าน
อะมาแล้วตำรวจลงมาก็ตำรวจแหละเนอะชุดตำรวจเนี่ยฮะนะแล้วก็ไปนั่งลงเหมือน
แบบทำอะไรบางอย่างอยู่ท้ายรถคือไอ้คลิปเนี้ยเจ้าของบ้านเห็นพอดีนะ
อืม เขาก็เลยเฮ้ยมันแปลกตำรวจจะมามาทำอะไรท้ายรถเขาทำไมอะนะฮะ
แล้วตำรวจก็เดินกลับไปแล้วก็ออกไปเจ้าของบ้านนั่งอยู่ในบ้านพอดีชื่อว่าคุณกฎชกร
แล้วเห็นตำรวจทำแบบนั้นก็เลยแบบเขาก็มีสิทธิ์จะคิดว่า
ตำรวจมาทำอะไรจะมายัดสิ่งของไม่ดีใส่รถฉันแล้วจะมาแจ้งความจับฉันหรือเปล่า
ค่ะนะฮะเจ้าของบ้านก็เลยเอาคลิปนี้วงจรปิดเนี่ยไปแจ้งตำรวจสพพล
ให้ดำเนินการตรวจสอบกับตำรวจในคลิปข้อหาบุกรุกยามวิการ
หลังจากแจ้งความเสร็จปั๊บตำรวจสพพลนั่นแหละฮะเดินทางไปถึงบ้าน
เจ้าของบ้านขอชี้แจงหน่อยนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
อันนี้รถเก่งของเจ้าของบ้าน ตำรวจชี้แจงว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
มันมีการแจ้งความว่ามีการยิงปืนกันแถวแถวหมู่บ้านนี้แล้วมือปืนอะ
ขับรถเก๋งสีดำหลบหนีไปตามเส้นทางนี้ตำรวจก็เลยขับรถตามไปตรวจสอบ
ไปเจอรถเก๋งสีดำจอดอยู่ที่บ้านหลังนี้พอดีแล้วประตูบ้านเปิดอยู่พอดี
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบว่าใช่รถของมือปืนหรือเปล่า สิ่งที่เข้าไปทำคือไปจับดูว่า
ไปอังดูว่าท่อไอเสียมันยังร้อนอยู่ไหม
ถ้ามันยังร้อนอยู่มันก็สันนิษฐานได้ว่ารถเพิ่งขับมาจอด ก็เป็นวิธีการเช็คของตำรวจเขานะ
แต่ความผิดพลาดคือคุณไม่ไปแจ้งเจ้าของบ้าน
คุณตำรวจไม่ได้แบบคุณเจ้าของบ้านผมขอตรวจสอบหน่อยนะ
ไม่ได้แจ้งเขาไงหนุ่มเข้าไปเลยเจ้าของบ้านเขาก็แบบเอ๊ะ
ใจนะฮะตำรวจยืนยันว่าไม่ได้มีการยัดสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด
และการตรวจสอบแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติก็เลยออกไปนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ตำรวจเขาอ่า
ทำให้เจ้าของบ้านเขาไม่สบายใจฟังเสียงเจ้าของบ้านหน่อยนะฮะ
ความปลอดภัยของประชาชนไม่มีแล้วเหรอไม่มีเลยเหรอ
คุณกล้าเข้ามาถึงในบ้านเขานี่รถตำรวจเข้าบ้านประชาชนยามวิกาลแบบนี้
แล้วมีประชาชนที่ไหนเขาจะกล้านอนเขาจะกล้าใช้รถคันนี้
พวกคุณบริสุทธิ์ใจพวกคุณไม่มาตอนกลางวันแบบนี้คะ
พวกคุณมาทำไมยามวิการ แต่ว่าตำรวจเขาชี้แจงไปแล้วเนอะ

ก็ต้องขับรถตามหาคนร้ายแล้วขับรถเก๋งสีดำเหมือนกันพอดี
พอไปอังดูอะรถมันไม่ได้ร้อนก็ไม่ได้อะไรเขาก็เลยออกไปอะไรแบบเนี้ยนะนะแต่ว่าตำรวจนะทางผู้กำกับสภ.พลเขายืนยันว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่
ของตำรวจจริงแต่หากเจ้าของบ้านไม่สบายใจต้องการจัดดำเนินคดีข้อหาบุกรุกยาม
กันก็แล้วแต่ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่ก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่เหมือนกัน
ก็ว่ากันไปแต่ก็ฝากตำรวจเนอะ
ก็เรียกเจ้าของบ้านมามาบอกเขาหน่อยแล้วกัน
ว่าคุณจะขอตรวจสอบบ้านเขา อะไรแบบนี้นะฮะ